มาดูเหตุการณ์เมาแล้วขับกันหน่อย
มีสองพื้นที่นะคะที่สุรินทร์แล้วก็ฉะเชิงเซา
ฉะเชิงเซาเนี่ยเขาเมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปชน
คนที่เดินข้ามถนนตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บ
คนที่ไปชนก็ได้รับบาดเจ็บรถก็พังอีกนะคะ
ส่วนคนขี่เนี่ยโอ้โห บาดเจ็บไม่พอหลับอยู่กลางถนนแบบนี้เลยนะคะ
เพราะว่าไปไหนไม่ได้คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาต้องเอาร่มมากางไว้ให้ลักษณะของเมาแล้วขับแล้วหลับไปเลย
แบบนี้นะคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในล่ากันทะวงอายุสี่สิบสองปีค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นไม่ใช่อาการบาดเจ็บหนักมากนะ
แต่เป็นอาการเมาแล้วหลับหลับอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะ
ถนนจรัญญานนท์พื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปชน
คนที่เดินข้ามถนนแล้วตัวเองก็เสียหลักล้มลงเนี่ยนะคะ
ด้วยความเมาทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือในล่าเนี่ย

ตำรวจสพบางปะกงและกู้ชีพของโรงพยาบาลบางปะกง

เจ้าหน้าที่ก็พยายามนะปลุกให้อืด

แต่ก็พบว่าอยู่ในอาการมืนเมาอย่างหนัก
เจ้าหน้าที่จึงประถมพยาบาลในล่า
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
มียาแก้แก้เมาแก้แฮงไหม
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามนี่แหละเส้นทางนี้แหละ
แต่ขี่ลักษณะช้าเหมือนกับคนเมา

คนที่เขาข้ามถนนลักษณะมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยนะคะ
และสุดท้ายตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนแบบนี้
ส่วนคนที่เดินข้ามถนนแล้วถูกชน
เขาบอกไม่เอาเรื่องละกันเพราะเขาก็เจ็บไม่เยอะ
ก็คงชนไม่แรงไงสภาพแบบนี้นะ
แต่ว่าขับเมาเป๋มาอย่างนี้นี่มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน

ใครที่เมาแล้วก็อย่าขี่รถจักรยานยนต์เลยนะคะ
คือไม่มีผู้เสียชีวิตไงเหตุการณ์นี้
แต่ถ้ามันหนักกว่านี้แล้วแรงกว่านี้ถึงชีวิตเนี่ย

ใช่ค่ะเอามาดูที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
แต่อุบัติเหตุครั้งนี้เกี่ยวกับคนเมาและมีผู้เสียชีวิตนะคะ
เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านนาตาวังตำบลตาวังอำเภอบัวเชษค่ะ
ตำรวจสพสะดาวและกู้ภัยสุรินทร์เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่า
ชาวบ้านนำศพนายแนะจงใจรักอายุ แปดสิบแปด ปีไปไว้บนแคร่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ

โดยมีรถกระบะตอนเดียวบรรทุกขวดน้ำดื่มจอดอยู่ใกล้
สอบสวนนายสุริยันศรีปัญญาอายุสี่สิบสามปีคนขับรถกระบะนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถบรรทุกน้ำดื่มมาส่งที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
แต่พอขับมาถึงทางโค้งรู้สึกเหมือนรถกระบะเหยียบอะไรบางอย่าง
แล้วได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนบอกว่าทับคนทับคนตายทับคนตาย
แบบนี้เขาก็ตกใจเอ๊ะใครทับเขาก็เลยจอดลงมานะคะ
และหลังจากนั้นก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้แจ้งตำรวจอีกทีเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งหลังจากที่เขาจอดรถเขาก็ไปเจอว่าเขาขับรถทับคนเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าในแนะผู้เสียชีวิตปกติก็ชอบดื่มเหล้า
เห็นเป็นประจำทุกครั้งที่เมามักจะนอนอยู่ข้างทาง
และเป็นช่วงทางโค้งพอดีเลยจุดนี้ชอบนอนอยู่เป็นประจำด้วยนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยจะเมาแล้วก็มานอนตรงจุดเกิดเหตุแบบนี้ ทุกครั้ง
คนขับรถก็เลยมองไม่เห็นนะคะและถูกทับเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนเมาแต่ไม่ได้เป็นคนที่ขับขี่รถ
แต่อย่างใดนะคะเป็นคนที่เมาและเดินตามท้องถนน
แล้วก็ไปนอนอยู่บนถนนเนี่ยคือเมาแล้วก็เนี่ย
แหละค่ะไม่ขับนะแล้วก็ต้องหาที่นอนที่มันปลอดภัยด้วย
คือมันไม่มีสติแล้วนอนตรงไหนก็นอนอย่างนี้
ไปนอนบนกลางถนนที่รถเขาวิ่งอะ มันก็อันตรายถึงขนาดนี้เลยนะ คะ ใช่ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ค่ะ